นั่นน่ะตัว นู่น เดินนู่นแล้วครับนะมันเป็นใส่ เป็นน้ำมันมัน มันกว้างไหมตรงนั้นมันเป็นน้ำหรือว่าเป็นอะไรเป็นน้ำเป็นน้ำ มันลงน้ำมันเบอเออ

ลงน้ำแล้วพ่อ หัวลงล่าง

สวัสดีครับทุกคน

ไม้นี่ ของ
หางไหมพ่อ ไม่ต้อง เดี๋ยว

ป่า ตุ้งตุ้งปุ๋ยได้ข้าว
ดูดูเช็ค
รูให้ดี เช็คให้ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดนมาตังค์ให้ เดี๋ยวพี่เดน ฮะ
อะไรนะ ดังดัง เอาเลยนะ ดัง

ดูความไวของ
พาท่านผู้ชมเข้ามาร่วมกัน ร่วมกันรับชมนะครับในสำนักงานกู้ภัยกระบี่ อ๋อ มั้ง นะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมซูมให้เห็นดวง
เพราะว่าปกตินี่ท่านผู้ชมดูครับนี่ผมตัวใหญ่มากแล้วก็ หน้าตาเขา ไปคุณพ่อ
ค่อนข้างที่จะดุนะครับ อย่าลุก ให้ดูสีแต่น้องว่ารับไหมครับ ใช่ใช่
นี่ได้บางเพิ่งหลอกครับ นะเพิ่งเพิ่งลอกคราบเลยครับ เราครับ

ตินะครับงูจงอางช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ
สองเหตุผลที่ลงมาหมู่บ้านนะครับ เข้ามาในหมู่บ้านก็ หาน้ำ
อันดับแรกนะครับ อาหารหาน้ำเพราะว่าในป่านี่มันแห้งแล้งนะครับ
ร้อนด้วยอากาศร้อน แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่ง

ตัวเมียตัวหนึ่งก็จะมีตัวผู้ไล่ตามประมาณเกือบสิบตัว
ช่วงนี้ เราตอนนี้การที่เราจะ ปลอดภัยจากงูพิษนะครับ
ไม่อันตรายนะครับไม่ทำอันตรายกับคนอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอย่าเข้าไปใกล้
เข้าไปทำแบบอะไรประมาณว่าเราจะไปจับเองนะครับ หรือว่าเข้าไปจะไปตี
จะไปทำร้ายเขาเนี่ยคือมันมันอาจจะอันตรายกับเรามากกว่า
กว่าที่เราจะโทรหาหน่วยทีมงานที่ว่ากู้ภัยเขา มีความรู้นะครับ
ไปช่วยจับเอาออกมาให้จากหมู่บ้านนะครับย้ายเข้าไปปล่อยในป่าอะไรก็